หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เปิดให้ดูเป็นการชิมลางไปก่อนแล้ว
ก็ได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอย่างยิ่งใหญ่
ก็มีนักท่องเที่ยวหลายหมื่นคนมาใช้บริการในวันแรก
แม้จะมีอุปสรรคจากฝนที่ตกลงมาครับ
นี่ก็คือบรรยากาศของนักท่องเที่ยวคนแรก
ก่อนที่นักท่องเที่ยวอีกนับหมื่นคนจะหลั่งไหลตามเข้ามา
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
ถึงแม้ว่าสภาพอากาศจะมีฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับ
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อพิธีตัดริบบิ้น
รวมทั้งการแสดงเปิดตัวของเหล่าตัวการ์ตูนชื่อดังขวัญใจเด็ก
ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจากการ์ตูนโฟสเซ่น
เจ้าหญิงนิทรานะครับสโนไวท์จัสมิน มิกกี้ แล้วก็มินนี่เมาส์ครับ
โดยดิสนีแลนด์ที่นครเซี่ยงไฮก็จะมีความโดดเด่น
ในการผสมผสานวัฒนธรรมของจีนให้กลมกลืนกับตัวการ์ตูนของดิสนี่ที่มีอยู่เดิม
เช่นการสร้างสวนจักราศีและก็การแสดงประกอบเพลงของทาซาน
โดยที่จะใช้กายกรรมแบบจีนมาผสมผสาน
สวนสนุกดิสนีแลนด์แห่งนี้นะครับลงทุนสูงถึงราว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาท
ซึ่งนักวิเคราะห์ก็คาดนะครับว่าสวนสนุกแห่งนี้น่าจะกลายมาเป็นสวนสนุกที่มีผู้เข้ามาเที่ยวชมมากที่สุดในโลก
เพิ่งจะเกิดเหตุสลดที่มีเด็กชายวัยสองขวบถูกอัลลิเกเตอร์ลากลงน้ำนะครับ
แล้วก็คาดว่าดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้แห่งนี้จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมได้มากถึงกว่า ห้าสิบ ล้านคนต่อปี
ประชาชนราวร้อยละสี่สิบสี่ในจีน วางแผนจะมาท่องเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ภายในเวลา หนึ่ง ปีอย่างแน่นอน
ขณะที่มีการคาดการณ์นะครับว่ารายได้ของสวนสนุกแห่งนี้จะอยู่ที่ราว สี่หมื่นแปดพัน ล้านถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทครับ
ซึ่งในตอนนี้ที่จีนก็มีนิสซีแลนด์สองแห่งแล้วนะครับนั่นก็คือที่ฮ่องกงแล้วก็ที่เซี่ยงไฮ้ที่เพิ่งเปิดให้บริการไปในวันนี้นะครับ